ดูความคืบหน้ากรณีที่ครูสอนดนตรีโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาลสินนะคะ

แล้วก็มีการถูกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบวินัยร้ายแรง
ล่าสุดผลการตรวจสอบออกมาแล้วนะคะ

ส่วนคดีตำรวจบอกว่าดำเนินคดี ห้า ข้อหาหนักด้วยกันค่ะ
นายอัธพลตรึกตรองศึกษาธิการภาคสิบสอง
ก็ประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดกาลสิน
เพื่อพิจารณาผลสอบวินัยร้ายแรง
นายชยกรวงคำหารหรือครูนัทอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นครูสอนวิชาดนตรีโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอห้วยเม็ก
จังหวัดกาลสินที่ถูกผู้ปกครองแจ้งความดำเนินคดี
กับครูคนดังกล่าวว่ากระทำอาณาจารย์เด็กนักเรียนหญิงชั้นปห้า
ในห้องเรียนโดยผลสอบของคณะกรรมการ
สอบวินัยร้ายแรงของศึกษาธิการจังหวัดกาลสินเนี่ยนะคะ

มีความผิดจริงและเข้าข่ายกระทำผิดวินัยร้ายแรง
จึงเสนอให้ไล่ออกจากราชการไว้ก่อน

โดยที่ประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดได้พิจารณาพยาหลักฐานแล้วเห็นว่า
เป็นการทำผิดวินัยร้ายแรงครับ
จากผู้เสียหายเป็นเด็กนักเรียนชั้นเพียงป๕อายุเพียงสิบเอ็ดปี
คณะกรรมการจึงมีมติเป็นเอกชันให้ไล่ออกจากราชการ
และส่งเรื่องให้ต้นสังกัดเร่งดำเนินการทันที
ขณะเดียวกันที่ประชุมเห็นชอบให้ศึกษาธิการจังหวัด
ซึ่งมีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม ของพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
สั่งให้บุคลากรทางการศึกษาที่กระทำความผิดวินัยร้ายแรงออกจากราชการไว้ก่อน
เพื่อป้องกันไม่ให้ก่อเหตุลักษณะดังกล่าวซ้ำขึ้นอีก
จำหน่ายหรือเสพยาเสพติดให้โทษ
ซึ่งสามเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ร้ายแรง
ก่อนหน้านี้คุณแม่ของน้องก็มาแจ้งความกับตำรวจเนี่ยนะคะ
พลตำรวจตรีมนตรีจรรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูทร

ส่งสำนวนคดีไปยังสำนักงานอายการจังหวัด
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเมื่อปีที่แล้ว
แจ้งข้อหา ห้า ข้อหาด้วยการประกอบด้วย
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากปีดามันดาเพื่ออนาจารย์
กระทำชำราวเด็กหญิงอายุยังไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งเป็นสิทธิ์อยู่ในความดูแลด้วย
มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดโดยมีอาวุธ
กักค้างหน่วงเหนียวและมีอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

โดยผู้ต้องหารับสารภาพเพียงข้อหาอาณาจารย์เท่านั้น
แต่ว่าปฏิเสธข้อหาข่มขืนกระทำชำราว

เบื้องต้นเนี่ยนะคะศาลจังหวัดกาลสินก็
นัดสืบพยานฝ่ายโจทย์ในวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคมนี้
และนัดสืบพยานฝ่ายจำเลยคือ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้